สวัสดีครับเรายังคงตามความต่อเนื่องของทีมชาติไทยกันต่อนะครับเพราะว่าเป็นข่าวที่มีกระแสต่อเนื่องมาเป็นวันที่สามหลังจากจบผลการแข่งขันนะครับ
ซึ่งทีมไทยนะครับหลังจากที่แพ้ญี่ปุ่นไปก็มีการไปวิเคราะห์กันว่าใน แปด เกมที่เหลือผลงานของทีมไทยนั้นยังมีดีพอไหมครับในทางทฤษฎีที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้
ซึ่งสถิตินะครับแพ้สองเกมติดต่อกันนั้นเขามีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับว่าแพ้ได้แค่สองนัดเพราะว่าทีมที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายนั้นแพ้ได้เพียงเท่านี้เท่านั้นแล้วก็หลังจากนี้นะครับจะต้องไม่แพ้แล้วดังนั้นโอกาสของไทยยังพอมีความเป็นไปได้ครับ
ซึ่งหากเทียบสถิติที่ผ่านมาถือว่าไทยต้องลุ้นเหนื่อย
แต่ว่า แปด เกมที่เหลือยังเป็นไปได้ในทางทฤษฎี
ส่วนทางฝั่งของนักเตะในกระทั่งชนะทิพย์สงกระสิน
กวินธรรมสัจจานันทนบุญเกษารัฐคริสตองโด
และนรบดินวีรวัฒโนดม ห้า นักเตะ
ทีมชาติไทยก็พร้อมใจกันโพสต์อินสตาแกรมนะครับ

เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพัฒนาต่อไป

แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่ยังไม่หมดความหวังกับทีมชุดนี้ครับ
ไม่มีทางแล้วครับชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ดีสุดในรอบหลายปีของบอลไทยเลยนะครับ
ขณะที่นายพาทิตสุวพงศ์ครับรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็บอกว่าทีมไทยจะไม่มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องก่อนบุกไปเยือนสหรัฐอารับเอมิเรต
แล้วก็อีรักษ์เดือนหน้าเนื่องจากไทยลีกจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด กันยา
ก่อนจะพักเบรกแล้วก็เดินทางไปสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคม
ซึ่งแผนการต่างจะมีการหารือกันในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ครับ
ก็คือบุกไปเยือนเขาสองเกมแล้วก็นัดที่สี่จบจากนัดสามไปที่อีรักนะครับ
ตุลาคมเวลาทุ่มครึ่งนะครับ